โอกาสทางการศึกษาให้เยาวชนทั่วประเทศ
ผ่านการจัดตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะคะ
และการศึกษาที่ทางไทยรัฐวิทยามอบให้นะคะ
ก็จะต้องเป็นการศึกษาที่มีมาตรฐานด้วยนะคะ
ซึ่งเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐค่ะ
ได้นำทีมนะคะประเมินโรงเรียนแล้วก็ครูที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเอ็ด นะคะ
ในบ้านหนองภัยหนองภัยศูนย์นะคะจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
เพื่อที่จะหาโรงเรียนดีเด่นเข้ารับรางวัลนะคะ
ในวันกัมพลวัชรพลค่ะ

เลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐพร้อมด้วย
คณะกรรมการประเมินโรงเรียนดีเด่นและครูดีเด่น
เดินทางไปประเมินโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปด
บ้านหนองภัยศูนย์จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
โดยคณะกรรมการประเมินนี้ก็ประกอบไปด้วย
นางราตรีศรีภัยวันประธานคณะกรรมการการประเมิน
นางปรานีซื่อสัตว์นายธวัฒน์จันหนู
นายสมพรอินทรสุขและนายประกอบอินทนินค่ะ
โดยมีนางบุญตางามวัฒนากุล
ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษา

สำหรับการประเมินแบ่งออกเป็นสองส่วน
ก็คือการประเมินสภาพต่างภายในโรงเรียนตามเกณฑ์ที่ประเมิน

ซึ่งได้แก่นางสาวมาลีพรมเดเวศนะคะ
ที่ได้เสนอผลงานการจัดการเรียนรู้กิจกรรมลูกเสือ
นี่ครับนี่นี่ห้องกิจกรรมเขาโอ้โห
รู้เลยว่าห้องนี้เป็นกิจกรรมลูกเสือ
ไม่ใช่ลูกสิงโตแน่นอนต้องเป็นลูกเสือนะคะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กชอบนะ

ช่วงคาบเรียนลูกเสือน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะคะ
โดยเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐเปิดเผยว่า
การออกมาประเมินเป็นไปตาม
แผนยุทธศาสตร์มูลนิธิไทยรัฐฉบับที่สี่ค่ะ

รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งแล้วก็อันดับที่สองนะคะเข้ามารับรางวัลในงานวันกำพลวัชรพล
ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาด้านการศึกษา
ตรวจเยี่ยมหาแนวทางการสนับสนุน แนะแนว และทางการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้
เพื่อให้เกิดผลสำฤทธิ์แก่เด็กและก็เยาวชนในชุมชนค่ะ